ชาวบ้านเข้าไปที่นี่ไปขอโชคกับตาจันดียายศรีที่วัดพลายชุมพล
เพราะเขาว่ากันว่าท่านให้โชคมาแล้วหลายงวด
หลายงวดจริงเพราะว่าเล่าบ่อยมากเลยที่นี่
จำกันได้อยู่แล้วนะคะวัดพลายชุมพลนะคะ
อยู่บ้านหางคลองหมู่ห้าตะบนบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านจากทั่วสารทิศในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียง
เขามาที่นี่มาขอโชคขอลาบกับตาจันดียายศรีที่ศาลด้านหน้าวัดพลายชุมพล
มากันแน่นเลยเห็นไหมแน่นศาลแล้ว
ที่ผ่านมานะคะมีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาบ
และได้เลขจากก้านทูบเสียงทายไป
ก็นำไปซื้อรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มีคนถูกรางวัลรับโชคกันไปแล้วก็หลายงวด
และเนี่ยมันวันที่ยี่สิบเก้ามันก็ใกล้ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหน้าหนึ่งกรกฎาคมแล้ว
ชาวบ้านทำยังไงเดินทางมาเลยจ้ะ

มาก่อนมากันเสร็จปั๊บมาขอโชคขอลาบจากตาจันดียายศรี
คุณจันทราเกิดป้อมอายุห้าสิบสามปีนะคะบอกว่าเขาเนี่ยมากราบไหว้แล้วก็มาขอโชค
จากนั้นก็มีการจุดทูปที่หน้าศาลเพื่อนำไปเสี่ยงโชคด้วยปรากฏว่า ว่า
ถูกรางวัลตอนนั้นนะตอนนั้น ตอนนี้ก็จุดแบบนี้ไงแล้วแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็เลยกลับมาเพราะว่าชวนญาติญาติมาด้วยแล้วก็ทำการจุดทูปเสียงทายจุดกันไปสามทูบสามก้านแบบนี้
และก็เดี๋ยวจะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อในงวดหน้า ยกมือ อัดถามค่ะเด็กชายชนะ อื ม
คุณครูครับ มันมีตั้งหลายตัวหลายเลขอะครับ เราควรจะเลือกเลขไหนดีครับคุณครูครับ
เราต้องมีการถอดสมการ เราต้องมีการแบบว่าแก้โจทย์คณิตศาสตร์ โอ้
เพราะว่าเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์ตัวเลขมันเยอะมากแบบนี้แหละ
แต่เราก็สามารถทำถูกและบางคนก็ทำผิด มันเป็นเรื่องธรรมดา เออ ลบคูณหารมีหลากหลายวิ
ธรรมดาบางคนเก่งคณิตศาสตร์ก็ถูกบางคนแต่ดิฉันโจทย์ยังไง
ฉันแก้ไม่ได้เลยก็มี เอออะงั้นไม่เป็นไร ไปดูอีก ค่ะ